การรับเด็กกำพร้าเนี่ยของมูลนิธิเนี่ยเราก็จะมีการแบ่งในเรื่องของการให้การช่วยเหลือ
หนึ่งก็คือเด็กที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์
ที่เราลงพื้นที่เนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นแล้วก็สัมผัสได้
ก็คือเมื่อพ่อเสียชีวิตไปแล้ว
ฐานะครอบครัวก็จะเป็นลักษณะยากจน
ดังนั้นเราก็จะเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์หลักในเรื่องของการคัดเลือก

แล้วก็ให้การช่วยเหลือเป็น เบื้องต้นในเรื่องของกฎเกณฑ์
การอยู่ที่นี่เนี่ยเด็กจะต้อง เรียนภาคปกติเหมือนกับเด็กทั่วๆไป
เมื่อ คนในครอบครัวเสียชีวิตเนี่

แม่เนี่ยก็ต้องออกไปทำงานข้างนอกเพื่อหารายได้
เพราะฉะนั้น หลักๆของเรื่องของความรุนแรงเนี่ย
ที่กระทบโดยตรงกับเด็กเลยเด็กขาดคนดูแล
เมื่อไหร่ก็ตามที่ขาดคนดูแลหลัง

ในพื้นที่เนี่ยเขาเขาค่อนข้างที่จะมีลูกที่ที่หลายคน
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้นำครอบครัวไม่ไม่อยู่
หรือพ่อเสียชีวิตแม่ต้องไปทำงานเพิ่ม
น้องในบ้านเนี่ยก็จะเป็นภาระของพี่ที่คนโต
พี่คนโตเนี่ยก็ต้องหยุดเรียนเพื่อที่จะมาดูแลน้อง
เพราะฉะนั้นการที่หยุดเรียนบ่อยๆเนี่ย
เด็กก็เรียนหนังสือไม่ได้เรียนไม่ทัน
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ก็ drop out ก็ต้องออกจากโรงเรียน
ที่นี่คือบ้านพักนูซานตาราค่ะ

ซึ่งบ้านพักนี้ก็จะเป็นบ้านพักเด็กกำพร้าเด็กผู้ชายทั้งหมดค่ะ
จะมีเด็กทั้งหมดสิบห้าคน
ซึ่งจะมีอายุเฉลี่ยตั้งแต่ สิบ ปีถึง สิบหก ปี
แล้วก็การศึกษาก็มีตั้งแต่เด็กประถมจนถึงม.ต้นค่ะ
คือเด็กที่อยู่บ้านพักนี้นะคะ
คือเราจะพยายามสอนให้เขามีสี่ทักษะในชีวิตเขานะคะ

คือจะจะส่งเขาไปเรียนทุกวัน
อย่างที่สองคือทักษะด้านชีวิต
คือเราจะเราจะสอนให้เด็กผู้ชายเด็กกำพร้าที่เป็นเด็กผู้ชายที่นี่สามารถเอาตัวรอดได้
คือสอนทักษะชีวิตมีการทำเวร
กวาดบ้านถูพื้นหุงข้าวช่วยทำกับข้าว
ล้างจานเองซักเสื้อเอง
และอย่างที่สามก็คือจะมีทักษะด้านอาชีพ
ตอนเย็นๆเขากลับจะกลับมาถึงประมาณห้าโมงเย็น
ก็จะมีสอนซ่อมจักรยานทำเก้าอี้ทำผ้ามัดย้อมคือทักษะด้านอาชีพ

คือเราไม่ได้เน้นให้เขาต้องเลิศเลออะไร
คือเราพยายามจะมองหาความสามารถที่เด็กแต่ละคนมีค่ะ
โมงเย็นถึงเวลาปั๊บทุกคนที่กำลังทำอะไรอยู่เขาก็จะรวมตัวอาบน้ำ
شديدا من لدنه ويبشر.
คือนี่คือบริเวณบ้านนะคะ ทุกอย่างทุกกิจกรรมก็จะอยู่รวมในบ้านหลังนี้ทั้งหมด ตอนนี้น้องๆกำลังเรียนอัลกุรอานอยู่ค่ะ
เรามาดูข้างในนะคะ ข้างในคือจะเป็นเหมือนที่นอน เราจะนอนแบบกางมุ้งเพราะว่าตรงนี้คืออยู่ในบริเวณป่ากลัวมียุงค่ะ
ก็เลยจะนอนมุ้งทั้งสี่ห้าคนก็จะทั้งหมดก็จะมีประมาณสี่มุ้งพอถึงสี่ทุ่มเราก็ไล่ๆให้กลับเข้านอนค่ะ
ช่วงแรกๆบางคนก็ร้องไห้คิดถึงบ้างเพราะว่ายังไม่เคยชินกับเพื่อน
ไม่เคยชินกับพี่หรือว่า บรรยากาศที่นี่พอได้สักเดือนหนึ่งหรือไม่

โตขึ้นอยากเป็นครูครูตาดิกา

อยู่ที่นี่มีความสุข

ก็สนุกได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่
สอนทุกอย่างที่เราไม่เป็นครับ
ทำกับข้าวอร่อยมากเลย
ค่าใช้จ่ายในในส่วนของการดูแลบ้านเด็กกำพร้า
อันดับแรกก็คือกล่องบริจาค
ที่ไปตั้งที่ร้านต่างๆในปัตตานี
แล้วก็ในสถานที่หน่วยงานต่างๆ

สองก็คือในเรื่องของมีคนมาบริจาค
ในเรื่องของ อาหารก็มี
ในเรื่องของอุปกรณ์ ต่างๆก็มี
ในเรื่องของ งบประมาณ

ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองส่วนนี้
ที่ขาดแคลนที่นี่คือในเรื่องของน้ำเป็นหลัก
เพราะว่าที่นี่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของน้ำที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสะอาด
ประปายังเข้าไม่ถึงนะครับ
ซึ่งผมก็คิดว่าถ้าบริหารจัดการเรื่องน้ำได้เนี่ย
ผมคิดว่าก็เป็นการให้การช่วยเหลือในระดับหนึ่งนะครับ
สองก็คือในเรื่องของอาคารสถานที่นะครับ

ถ้ามีในส่วนของผู้หญิงด้วยเนี่ยก็จะเป็นการเข้าถึงโอกาสของผู้หญิงด้วยนะครับ

การให้การช่วยเหลือเด็กกำพร้าเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของ เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
แต่ผมมองว่าอยากให้ทุกภาคส่วน
ที่สามารถที่จะให้การช่วยเหลือในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเนี่ย
เราพร้อมที่จะให้การร่วมมือในการที่จะผลักดันเรื่องนี้เนี่ย
เพื่อนำไปสู่ผลประโยชน์ของเด็กให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
มันไม่สามารถที่จะยกระดับการพัฒนาศักยภาพของเด็กได้
นั้นผมก็คิดว่าต้องมี องค์กรอื่นแล้วก็หน่วยงานอื่น
การที่จะมาทำงานร่วมกันเพื่อที่จะให้เด็กเหล่านี้เนี่ย พัฒนาศักยภาพของตัวเองได้แล้วก็เป็นกำลังหลัก ของชาติในอนาคตข้างหน้าได้ในการที่จะพัฒนาประเทศซึ่งสิ่งนี้เนี่ยที่เราหวังอยู่ตลอดแล้วก็พยายามที่จะ ผลักดันให้เกิดการมีส่วนร่วมการให้การดูแลเด็กกำพร้าในพื้นที่แล้วก็ทั้งประเทศด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไป